เข้าทางใช้บ๊วย

คานขณะที่คานก็ร้องไห้ไปด้วยพี่
ไปหยุดอยู่ตรงตู้ตู้นั้น

ทำไมมึงตากผ้าไว้หน้าบ้าน

แล้วมึงตากผ้าไว้หน้าบ้านลูกค้าที่ไหนจะเข้าร้านมึง

สิ่งแรกที่ผมเห็นยังติดตาผมจนถึงทุกวันนี้พี่

แล้วลิ้นเขาเป็นสีแดงแลบลงมาถึงหน้าอกอะครับผม

ครูพูดคำเดียวว่าสิ่งนี้คือเปรต

เริ่มต้นกับสถานีผีดุของเราในปีนี้

แน่นอนว่าปีขานนั้นขอให้เป็นปีเสือทอง
สำหรับคุณผู้ชมชาวสถานีผีดุทุกท่าน
มีความสุขกันทั่วหน้าครับ
และแน่นอนครับสถานีผีดุของเราในปีนี้ยังคงความเข้มข้น
ความตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเหมือนเช่นเคย
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุครับ
และในเดือนนี้เดือนมกราคมปี สองพัน
เห็นไหมฮะข้างผมเราเริ่มต้นกันด้วยธีมผีนางรำ
เป็นทีมผีที่ชาวโลกรู้จักกันเป็นอย่างดี
และเชื่อว่าทุกท่านนั้นมีความกลัวมีความฝังใจกับผีนางรำที่เป็นเรื่องเล่าอยู่แล้วนะครับ
แต่ก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้
ฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเดิมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ทางทีมงานของเรานั้นรอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์นี้เริ่มต้นของปี สองพัน
นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดในธีมของนางรำท่านแรกพร้อมเป็นที่เรียบร้อย
และเป็นคนที่เล่าเรื่องได้สนุกตื่นเต้นมาก
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชม พร้อมกันเลยครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
มาพร้อมกับเรื่องหุ่นยายจนเป็นที่มาของฉายาชื่อของเขาเลยครับ
ยินดีต้อนรับคุณเบนส์หุ่นยายครับ

นี่แค่ปิดแมสนะเปิดตานิดเดียวนะ
เห็นถึงความหล่อนี่ทะลุแมสออกมาเลยนะ
เบ้นครับปกติเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

วันนี้มานั่งคุยแบบเห็นหน้าเห็นตา

ตื่นเต้นมากครับพี่ สบาย

บอกว่าระดับเบ้นเนี่ยผ่านฉลุยอยู่แล้ว

วันนี้เบ้นมีเรื่องมาฝากชาวสถานีผีดุของเรา
ฟังชื่อเรื่องแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับผียังไง

วันนี้น้องเบ้นมาพร้อมกับเรื่องของวันทองห้ามทับ

อันนี้เนี่ย จะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ของผมโดยตรงก็ไม่ก็ไม่เชิงนะพี่
เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมได้ไปรับรู้มาอีกทีนึง

แต่สิ่งที่รับฟังมาเนี่ยมันมีตัวผมที่เกี่ยวข้องอยู่ในนั้นด้วย

น่าสนใจเรื่องนี้วันทองห้ามทับ

ครับก็ผมเนี่ยได้รับรู้เรื่องนี้ตอนผมอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับผม
ซึ่งย้อนกลับไปแปดปีที่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยผมเรียนอยู่ชั้นม ห้า ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับผม
ซึ่งผมจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ทางโรงเรียนของผมเนี่ยจัดงานกีฬาสี
ซึ่งงานกีฬาสีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการเดินขบวนพาเลทอะพี่
ซึ่งต้องเดินขบวนพาเลทของแต่ละสีเดินรอบตลาดรอบเมืองอะไรประมาณนี้นะฮะ
ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่ทางโรงเรียนของผมเนี่ย จัดงานกีฬาสีในตรีมรามเกียรติ์พี่
ซึ่งผมเนี่ยได้รับหน้าที่ได้รับบทแต่งตัวเป็นพลักษณ์ครับผมครับ
ซึ่งต้องเดินคู่กับพระราม แล้วก็นางสีดา นะครับ ซึ่งนางสีดาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า อืม
คนที่แต่งเป็นนางศรีดาเนี่ยเขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนพี่มาจากประเทศจีน
เป็นคนจีนเลย เป็นคนจีนเลยครับผมซึ่งพูดภาษาไทยเนี่ยสื่อสารกับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากพี่ โอ้โห
ตอนนั้นเนี่ยทางโรงเรียนเขามีชุดให้นะพี่แต่ว่าความพึงพอใจของผมเนี่ยผมคิดว่าชุดของทางโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างเก่า
แล้วค่อนข้างที่จะ ชำรุดอะพี่ผมก็เลยมีความคิดเห็นกับเพื่อนที่แต่งเป็นพระรามแล้วก็นางสีดาเนี่ยว่าจะออกไปหาเช่าชุดกัน
ให้มันเต็มให้มันดูสวย ให้มันดูเต็มเพราะว่าเราเป็นเป็นจุดเด่นของของโรงเรียนอะพี่ถือว่าเป็นตัวเอกทั้งสามตัวก็เลยอยากจะดูดีดูเด่นที่สุด
ก็ไปหาร้านเช่าชุดกันพี่ ปรากฏว่าหายากมาก เพราะว่าเราต้องรู้จักร้านที่เขาทำเรื่องโขนเรื่องอชุดไทยโดยตรง นะถึงเราจะรู้แหล่ง
แต่ทีนี้เนี่ยพอเราไปร้านเช่าชุดธรรมดาเขาไม่มีครับนะฮะแต่บังเอิญว่าผมเนี่ยรู้จักกับพี่คนนึงที่เขาเป็นเด็กนาฏศิลป์เด็กลำโดยตรงเลยผมก็เลยปรึกษาเขาเรื่องการหาชุดเนี่ยแหละครับผมนะพี่เขาก็เลยแนะนำมาว่าพี่เขาพอจะรู้จักอยู่ที่ที่นึงนะพี่ครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นร้านนะฮะเขาทำธุรกิจด้านนี้เป็นบ้านชื่อว่าบ้านเครื่องคูร
ก็เอออยากไปดูอะพี่นะก็เลยขอพิกัดแล้วก็ขอเบอร์ของคุณครูรัฐนะอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคุณครูรัฐเนี่ยเขาเป็นคล้ายๆเป็นคุณครูท้องถิ่น ของจังหวัดนนทบุรีแล้วก็เป็นคุณครูภูมิปัญญาไทย ของจังหวัดนนทบุรีเลยผมก็โทรไปนัดคุณครูรัฐนะวันรุ่งขึ้นก็ครับอืมพาเพื่อนอีกสองคนไปลองชุดที่บ้านครูรัฐเลย นะคุณครูก็บอกว่าบ้านคุณครูอยู่ซอยพิบูลสงครามยี่สิบสอง ผมก็เดิน อืม อ่าอ่า
ทางนั่งแท็กซี่ไปตามที่พิกัดที่คุณครูเขาส่งมานะฮะพอไปถึงเนี่ยเข้าซอยไปปุ๊บผมเจอทาวน์เฮาส์อยู่สามหลังติดกันพี่ นะฮะตอนนั้นเนี่ยผมเห็นทาวน์เฮาส์หลังตรงกลางผมคิดได้เลยว่าเนี่ยบ้านครูรัฐ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมมองเข้าไปในรั้วพี่ สามหลังเนี้ยหลังตรงกลางเนี่ยคือมีชุดอืม ทำไมอะ อืม นางรำ มีชุดโขนชุด แสดงตากไว้อยู่ที่หน้าบ้านเต็มไป หมดเลยพี่ นะขณะนั้นผมก็เลยเดินตรง อือ หือ อืมอืมอืมอืม

ว่าจะเป็นชุดไทย ชุดโขนหัวโขนพ่อ แก่ หรือเครื่องประดับอะไรต่างๆคือมันละลานตาไปหมดเลยพี่ เยอะมากครับผม มากมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นเลย แล้ว คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันทำให้ผมขนลุกอะพี่เพราะผมไม่เคยเห็นอะไรที่เยอะขนาดนี้ ผมก็เลยเดินเข้าไปแล้อา ครับ ครับเยอะมาก อืม ครับ วก็ไปสะดุดตาอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งพี่นะมันเป็นตู้กระจกใหญ่ ๆนะและ ครับ ครับ

ชุดพวกนี้เนี่ยครูไม่ได้ปล่อยเช่า เพราะว่ามันเป็นชุดที่บรรพบุรุษของคุณครูอะก็คือเป็นมรดกตกทอดมา จนถึงยุคของคุณครูรัฐ ครูเล่าว่าบ้านของคุณครูเนี่ยนะฮะสมัยรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยเขาเป็นคณะละครชาตรี ละครื รำครับ ครับครับ อ ม ครับ ครับ มาก่อน ที่แสดงอยู่ในวัง นะครับผมเขาบอกว่าชุดพวกนี้เนี่ยมีอายุไม่ต่ำ
ขณะนั้นครูเขาก็พาผมกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยเดินไปโซนที่เป็นชุดเช่านะครับผม ก็คือในห้องก็คือเดินเข้าห้องไปครูก็หยิบชุดมาให้พวกผมลองกันก็ลองกันไปลองกันมาสักประมาณสิบนาทีพี่ ความรู้สึกผมตอนนั้นมันเหมือนมีลมอะไรสักอครับ ครับ ย่างหนึ่งอะมัน ตีหน้าผม คือตีแรงผมปิวเลยนะพี่ ขณะนั้นผมฉุกคิดได้ว่าประตูหน้าต่างมันไม่ได้ อา อา ครับ
ลมมันมาจากทางไหน นะฮะสักพักหนึ่งผมกำลังจะหันไปคุยกับเพื่อนเพื่อนผมที่แต่งเป็นนางสีดาที่เป็นคนจีนนะครับ อยู่ดีๆเขาร้องไห้ขึ้นมา ยืนร้องไห้ร้องแบบสะอึกสะอื้นแบบโหยหวนมาก นะฮะตอนนั้นพอเขาร้องไห้เสร็จปุ๊บ เขาคาอืม เออ อืม ครับ นพี่ เขาใช้เข่ากับแขนของเขาคาน คานจากตรงที่รองชุดไปมุมมุมห้องมุมหนึ่ง ฮะ ครับ
ซึ่งมีตู้เหล็กใหญ่ใหญ่ตั้งไว้อยู่มุมห้องครับลักษณะของตู้เหล็กเนี่ยพี่จะเป็นตู้บานใหญ่สูงแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่าประตูตู้เนี่ยใช้เลื่อนนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยประตูปิดไว้อยู่เพื่อนผมคานคานขณะที่คานก็ร้องไห้ไปด้วยพี่คานคานไปหยุดอยู่ตรงตู้นั้นแล้วหันหลังให้ตู้พอหันหลังให้ตู้เสร็จปุ๊บเขาใช้หน้าผากของ
เขาอะพี่ กดลงไปที่พื้นแล้วนั่งพับเพียบ ในขณะที่เขานั่งพับเพียบแล้วเอาหน้าผากกดลงไปที่พื้นเนี่ยเขาร้องไห้ด้วยพี่
ผมมีความรู้สึกว่าเป็นเสียงที่น่าเกรงขามอะพี่
เป็นเสียงที่มันดุ มันดุดันนะครับผมแต่เป็นเสียงผู้หญิง
เขาพูดมาว่าทำไมมึงตากผ้าไว้หน้าบ้าน
รู้ไหมมันเปียก กูเดินลื่นไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
แล้วมึงตากผ้าไว้หน้าบ้านลูกค้าที่ไหนจะเข้าร้านมึง
ตอนนั้นความรู้สึกผมแปลกใจมากพี่

เขาเป็นคนจีนพี่แล้วซึ่งเขาพูดกับเราเนี่ยก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วพี่
อยู่ดีเขาพูดแบบนั้นขึ้นมา
ผมงงกับเพื่อนงงเป็นไก่ตาแตกเลยหันไปมองหน้าครูรัฐ
กิริยาครูรัฐตอนนั้นคือเขานั่งลงพี่เขานั่งพับเพียบนะ
ด้วยความที่ผมเป็นเด็กไงพี่เห็นครูนั่งพระเพียบผมก็ต้องทำตามเขา
เพราะในขณะนั้นผมไม่ทราบว่าไอ้สิ่งที่ผมเห็นหรือสิ่งที่เพื่อนผมเป็นมันคืออะไร อืม
และด้วยความกลัวก็เลยนั่งพับเพียบตามเขา
สักพักหนึ่งคุณครูยกมือพนมครับ

ไอ้คำพูดคำว่าย่าเนี่ยมันยิ่งทำให้ผมกลัวและยิ่งเป็นเป็นปริศนาในใจผมมาก

สักพักหนึ่งเพื่อนผมที่เป็นคนจีนเนี่ยเป็นลมครับ อื
เป็นลมเสร็จปุ๊บผมกับคุณครูเนี่ยก็คือประถมพยาบาลกัน
ก็คือเอายาดมยามองอะไรไปประถมพยาบาลกันจนมีสติ
ก็เลยถามเพื่อนว่า ยูเป็นอะไรทำไมยูถึงคานไปแล้วทำไมยูถึงพูดแบบนั้น
เขาก็สื่อสารกับผมกับเพื่อนผมเป็นภาษาจีนนะครับผม
จับใจความได้ว่าเขาบังคับตัวเองไม่ได้ อืม
เขารู้สึกว่าใจเขาอยากจะให้ร้องไห้
ใจเขาอยากให้เขาคาน
เขาก็คานไปหยุดที่ตู้แล้วพอหันหลังให้ตู้เสร็จปุ๊บ
เขาบอกว่าความรู้สึกเขาตอนนั้นเขารู้ตัวเองว่า เหมือนมีคนมากดหัวเขาพี่
กดหัวให้หน้าผากลงไปกับพื้นครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าเขาพูดว่าอะไร
เขาจับใจความในสิ่งที่ตัวเองพูดไม่ได้
แล้วคุณครูก็พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องกลัว
ย่ามาดีย่าไม่ทำร้ายใครย่าเป็นคนดี
สิ่งนั้นมันทำให้ผมอยากรู้อะพี่ ว่าสิ่งที่ครูพูดคืออะไร

ครูเขาก็เลยเดินลุกขึ้นไปจากที่เขานั่งเขาลุกขึ้นไปแล้วเปิดตู้เหล็กบานนั้น

พอเปิดปุ๊บสิ่งแรกที่ผมเห็นยังติดตาผมจนถึงทุกวันนี้พี่

แล้วลิ้นเขาเป็นสีแดงแลบลงมาถึงหน้าอกอะครับผม

มือใหญ่เท่าใบลานเหรอ เท่าใบลานครับผม

พี่เพราะผมไม่เคยเจอแบบนี้

แล้วผมไม่ทราบว่าสิ่งนี้คืออะไร
ผมก็เลยถามครูว่าครูครับ

แล้วสิ่งที่ครูเดินไปเปิดตู้เนี่ยคืออะไร

แล้วครูก็ผมก็ถามครูนะครับว่า

ครูก็บอกว่าเป็นเปรตย่าวันทอง

คือรุ่นบรรพบุรุษครูเนี่ยนะ
เขาก็ทำละครทำอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเขาต้องใช้ในการแสดง นะครับผม

ซึ่งทำมาจากดินเจ็ดป่าช้าพี่
แล้วก็เสื้อผ้าที่หุ่นย่าวันทองใส่เนี่ย
ทำมาจากกระดาษซับน้ำเหลืองพี่

ศพที่คลอดลูกตายเจ็ดศพ
แล้วก็ตะปูที่สะกดวิญญาณครับผม

เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะประกอบละครเรื่อง

อันนี้ที่คุณครูเล่ามานะครับว่า
ตอนนางวันทองห้ามทัพเนี่ย
จะเป็นตอนที่นางวันทองถูกประหารชีวิตพี่
แล้วกลายมาเป็นเปรตอสุรกาย
เป็นเปรตอสุรกายนะครับผม

ต้องยกทัพไปตีกับปีดาตัวเอง

ซึ่งนางวันทองด้วยความที่เป็นเปรตอสุรกายพี่

ครับนะฮะจึงแปลงกลายเป็นหญิงงาม

เพราะกลัวพระวัยเนี่ยจะถูกอันตรายจะถูกบิดาฆ่าตาย

วันทองจึงแปลงร่างเป็นหญิงสาวเพื่อไปห้ามพระวัย
แต่พระวัยเห็นนางวันทองในภาพของหญิงสาวที่งดงาม

แล้วเกิดความรักกับนางวันทอง
แต่พอพระวัยเข้าไปใกล้ๆนางวันทองปุ๊บ

แล้วพูดว่าตนเป็นมารดาของพระวัย

นางวันทอง กลับกลายร่างเป็นเปรตอสุรกาย ครับ

ผมจึงถามคุณครูว่า แค่ทำประกอบละครทำไมครูต้อง นำสิ่งพวกนี้มามาเป็น มาเป็น หุ่นของ

เอากระดาษซับน้ำเหลืองทำไมต้องเอาดินเจ็ดป่าช้ามาเป็นองค์ประกอบ

ครูเล่าให้ฟังว่าบรรพบุรุษครูเชื่อในความขลัง
แล้วก็เชื่อในความที่พอออกแสดงแล้วมันรู้สึกจริงๆ
แล้วมันก็จะขลังคือคนดูเชื่อนะครับผม

พอหลังจากนั้นผมได้รับรู้ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปใช้ชุดแล้วผมจะเอาชุดมาคืนแล้วก็คือจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกเลย อืม

เสร็จปุ๊บก็นำชุดไปใช้ที่งานกีฬาสี

ต่อมาเนี่ยจะเป็นวันที่ต้องเอาชุดมาคืน

ผมก็เอาชุดมาคืนก็มากับเพื่อนสามคนเหมือนเดิมครับผม
ก็เอามาคืนแล้วก็รับเงินค่ามัดจำอะไรคืนก็คุยกับคุณครูจิปาถะนะครับผมคุยไปเรื่อย
สักพักนึงเนี่ยเพื่อนผมที่เป็นคนจีนเนี่ยผู้หญิง ก็ไปเข้าห้องน้ำผมก็คุยกับครูไปเรื่อย นะครับ
แต่ความรู้สึกผมตอนนั้นคือค่อนข้างที่จะนานมากพี่

เพื่อนไปเข้าห้องน้ำนานมาก ผมก็เลยผมมีธุระต่อผมก็เลยอยากจะไปแบบเรียกเพื่อนแล้วก็กลับ

ผมก็เลยไปตะโกนเรียกหน้าห้องน้ำปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับพี่

ไม่มีเสียงตอบรับคุณครูก็เดินหาคือไม่มีเสียงตอบรับ

พักนึงเนี่ยเดินหากันอยู่ มันมีเสียงเหมือนคนร้องเพลงไทยเดิมพี่

เป็นเสียงร้องเพลงเพลงนี้ผมจำได้ ติดหูเลยพี่เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ยินเนี่ยผมไปศึกษาต่อด้วย

เอ่ยชุยชาย เอ่ย เสร็จจำแรงแปลงกาย อืม
เยื้องไกล
มาใน ป่า
เป็นประมาณเนี้ยแต่เขาร้องยาวไปนะ

คือใครมาร้องเพลงในในห้องเสื้อครู

ผมกับครูก็เลยเดินตามเสียงพี่
ปรากฏว่าเสียงมาจากห้องลองชุด
ห้องลองชุดที่มีตู้ย่าวันทองอยู่

เพื่อนผมที่เป็นคนจีนยืนร้องยืนลำอยู่หน้าตู้

เพื่อนผมก็เป็นลมเหมือนเดิมเลยเหมือนวันที่มาเช่าชุดเลยก็ปฐมพยาบาลกัน นะฮะพอหลังจากนั้นฟื้นขึ้นมาผมก็ถามคุณครูว่า
ผมผมกับคุณครูเนี่ยก็ถามเพื่อนผมว่า

แล้วมีผู้หญิงที่ไหนไม่รู้สวยมาก

มันเคยเกิดขึ้นกับที่บ้านครูแล้ว

มีคณะลิเกคณะหนึ่ง

เขาได้เชิญย่าวันทองไปเข้าฉาก

คือสมัยก่อนเนี่ยคณะลิเก

เหมือนพวกตลกคาเฟ่อะไรประมาณนี้ครับผม
เพื่อวางขายเขาก็เชิญย่าไป
ครูรัฐเขาก็แนะนำว่าวิธีการเชิญ
คือเราจะไม่สามารถที่ว่า

เราต้องมีการขอขมาลาโทษ

ปรากฏว่าทางคณะลิเกก็เอาไป
แล้วก็บวงสวงตามที่ครูรัฐถูกต้อง

ครับนะฮะขณะนั้นเนี่ยเขาก็ได้อัดเทป

ก็คืออัดจบเลยไม่มีอะไรติดขัด
นะฮะแต่พอมาย้อนเทปดูอีกครั้งหนึ่งพี่

ผมส่งคลิปที่คณะลิเกคณะหนึ่งเนี่ย

ผมตัดเป็นบางส่วนแล้วส่งไปทางไลน์
ปรากฏว่าพอเข้าไปดูคลิปมันมีแต่เสียงพี่ไม่มีภาพ
เหมือนกับที่เขาว่ากันว่าเป็นอย่างนั้นเหรอ

สักพักนึง ทางผู้ใหญ่ทางคณะลิเกก็โทรมาปรึกษาครูรัฐว่า

คือผมทำอะไรไม่ถูกตรงไหนบ้าง
ครูรัฐก็อธิบายให้ฟังว่าคุณทำอันนี้หรือยังคุณทำนี้หรือยัง
คณะลิเกก็บอกทำครบหมดแล้ว
สักพักหนึ่งคณะลิเกโทรกลับมาหาครูรัฐแล้วบอกว่า
ครู ผมลืมลำฉุยฉายวันทองถวายย่า

ครูก็บอกต้องจัดการลำเลย
นั่นคือหนึ่งในพิธีบวงสวง
ก่อนที่จะเชิญย่าเนี่ยขึ้นไปแสดง

ไม่มีใครที่มีพื้นฐานการลำฉุยฉายวันทองเลยในคณะลิเก

เขาก็เลยเอานางเอกที่ว่าลำเก่งที่สุด
แต่ก็ยังไม่ทราบท่าของของการลำฉุยฉายวันทองนะฮะ

คือเป็นไงเป็นกันก็ต้องลำให้จบ
เพื่อที่ถวายย่านะฮะไม่ไม่รู้แหละว่าจะลำถูกหรือลำผิด

ผู้หญิงคนนั้นก็ต้องจำใจลำอะพี่

แต่ก่อนลำเนี่ยเขาก็พูดว่าเขาลำไม่ได้ อืม
สักพักนึงดนตรีขึ้นติ๊งแรก

เขาออกมาลำตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนต้นฉบับเป๊ะเลย
ลำฉุยฉายได้เลย ฉุยฉายครับผม
ฉุยฉายนี่ต้องฝึกนะ ต้องฝึก ต้องฝึกพี่นะครับ

เดียวมันไม่ได้แน่นอนมันต้องฝึก นะฮะ หลังจากนั้น ครับ

ทางผู้ใหญ่ทางคณะลิเกเขาบอกว่า

ผู้หญิงสวยมากพี่ยืนอยู่หน้าเวทีไกล
ปากเขาพูดแต่เสียงเขาอยู่ในหูหนู

แล้วลำสอนอยู่ตรงนู้น

แต่เสียงเขาได้ยินอยู่ในหูว่า
ตามพี่ พอลำบวงสรวงจบปุ๊บเขามาเปิดเทปอีกครั้งหนึ่งพี่ ภาพมาปกติเลย ทุกอย่างครบสมบูรณ์ เฮ้ย

ครูรัฐเขาก็ได้แจ้งกับทางคณะลิเกว่า
ให้นำมาส่งภายในคืนนั้นเลย
เพราะว่าวันรุ่งขึ้นครูเขาต้องมีงานต่อ
แต่ด้วยความที่คณะลิเกเนี่ยเขาอัดเสร็จดึก

พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไปคืน
เขาก็เลยนำย่าวันทองเนี่ยกลับมาไว้ที่บ้านพักของคณะนั้น
ก็คือกลับมาไว้บ้านพักแล้วก็ตั้งไว้ที่กลางบ้านเลย ครับ
แล้วช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงที่มีละครเรื่องหนึ่ง
ชื่อเรื่องเปรตวัดสุทัศน์ครับ
ซึ่งออนแอร์อยู่ในสมัยนั้นนะครับผม
เขาบอกเขาก็นั่งดูเปรตวัดสุทัศน์อยู่ตอนกลางคืน
สักพักนึงเขาได้ยินเสียงวีด

ทีแรกเขาคิดว่ามาจากในทีวี

มันไม่ได้มาจากในทีวีมันมาจากนอกบ้าน
เขาเลยเดินไปดูตรงหน้าต่าง

เหมือนเปรตวัดสุทัศน์หลุดมาจากโทรทัศน์เลยพี่

ทุกสิ่งทุกอย่างคือเปรตเลยครับพี่
ตอนนั้นเขาเลยมีความคิดเห็นว่า

ทองกลับมาคืนครูรัฐภายในคืนนี้

เขาก็เลยขับรถนำกลับมาให้ที่
นนทบุรีบ้านครูรัฐ นะฮะ

รัฐเลยบอกว่าคืนอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ต้องจัดพิธีขอขมาลาโทษด้วย นะครับ
วันรุ่งขึ้นเขาก็เลยมาจัดพิธีขอขมาลาโทษที่บ้านของคุณครูรัฐ
เขาก็นำย่าวันทองเนี่ยมาตั้งไว้หน้าบ้านแล้วก็มีเครื่องบวงสวงต่างต่างนานา นะฮะ ครับ
สักพักนึงเนี่ย มีลิเกคนนึงแต่ไม่ใช่น้องคนเดิมนะครับผมเป็นผู้หญิง

ลำไม่พอพี่ร้องเพลงฉุยฉายด้วย นะฮะ
ก็ ครูอันนี้คือสิ่งที่ครูเล่านะฮะแต่พอหลังจากนั้นมาเนี่ยผมได้ทราบเรื่องของย่าวันทองเนี่ย
แล้วก็ขุนช้างขุนแผนตอนนางวันทองห้ามทัพแล้วก็เพลงฉุยฉายนางวันทองเนี่ย
ผมกลับมาศึกษาทุกอย่างพี่ด้วยความที่แบบผมชอบเรื่องนี้นะครับ
ก็เลยมาศึกษาปรากฏว่าเพลงฉุยฉายวันทองเนี่ยมันเป็นเพลงเดียวกับ เพื่อนผมที่เป็นคนจีนร้องอยู่ในห้องนะพี่ อืม
เนื้อร้องเดียวกันหมดเลย แล้วซึ่งเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ต้องใช้ในการประกอบฉาก ครับ
ตอนที่นางวันทองแปลงร่างจากอสุรกายเนี่ยเปรตอสุรกายมาเป็นหญิงสาว
ซึ่งเนื้อมันร้องว่าเสร็จจำแรงแปลงกายเยื้องกายมาในป่า ครับผมอืม
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเหตุการณ์นี้จบไปผมไม่ได้ไป บ้านเครื่องครูรัฐอีกเลยจนผ่านไปประมาณสองปีพี่ นะฮะ ครับ
ผมเนี่ยเป็นเฟชชี่ ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง ผมจึงจำเป็นที่จะต้องไปเช่าชุด เช่าชุดไทยเพื่อประกวด ก็เลยเดินทางไป นะฮะ ครับ
ขณะที่ลองชุดเนี่ย ได้ยินเสียงเรียกพี่ เบนซ์ สามครั้งเบนซ์เบนซ์เบนซ์สามครั้ง อืม อืม ครับ
ตอนนั้นผม รู้สึกแปลกมากผมก็หันไปถามเพื่อนว่ามึงเรียกกูเปล่า ไม่ คุณครูเรียกผมไหมคุณครูก็บอกว่าไม่
แต่ตอนนั้นผมรู้สึกยังไงไม่รู้จิตใจของผมมันบังคับให้ผมเดินไปในห้องลองชุดพี่ ไปยืนต่อหน้าตู้ย่า คุณครูก็เดินตามผมมานะครับ อืม ครับ
ขณะที่ผมกำลังจะพูดอะไรบางสิ่ง ผมมีสติสัมปชัญญะทุกประการผม รู้สึกตัวเองทุกประการแต่ผมไม่รู้ว่าผมพูดไปเพื่ออะไร แล้วผมไม่รู้ว่า ผมพูดทำไมอะพี่ ผมพูดว่า ครูครับ อืม ค่ะอ่า อ่า
เอาย่าออกไปไว้หน้าบ้านได้ไหมครับย่าอึดอัดแล้วผมก็พูดต่อว่าขอตู้กระจกตู้นึงได้ไหมครับย่าอยากได้
หลังจากนั้นมาก็ย้ายย่าออกมาไว้หน้าบ้าน แล้วก็ซื้อตู้กระจกมาใหม่ ก็คือตู้กระจกที่ใช้ปัจจุบันนี้เลยครับ จากตู้เหล็ก ครับ อืมจากตู้เหล็ก
เปลี่ยนเป็นตู้กระจก อืม ใช่ครับ วินาทีนั้นพอผมพูดเสร็จผมงงตัวเองว่า กูพูดทำไม แล้วทำไมต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็ประมาณเนี้ยครับพี่ อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ โอ้ไม่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวนะ คือคุณผู้ชมครับเรามาว่ากันถึง รูปลักษณ์ของหุ่นที่น้องเบนซ์พูดถึงก่อนรูปนี้ได้รับการอนุญาต จาก ทางคุณครูมาแล้ว นะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมครับผม หลับ จากทางคุณครู ๆกันว่าตอนแรกผมเห็นผมตกใจผมเดาไม่ออกเกิดมาโทษนะผมไม่เคยเห็น
หุ่นที่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้มาก่อนในชีวิตผมก็เชื่อว่าหลายหลายคนก็คงจะไม่เคยเห็นหุ่นที่ใช้ในการแสดงใช้สวมเป็นหัวโขนใช่ครับแต่หัวโขนที่ว่านี้เป็นเปรตผมหยิกตาโปนครับลิ้นยาวครับพี่แจ๊คครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าวิธีการสวมใส่หน้าของยาวันทองนี่คือ
ย่าวันทองเนี่ยคือเขาจะใช้ไม้ไผ่ใส่ไว้ตรงหัวนะฮะแล้วก็จะมีคนเชิดแล้วก็จะมีคนเชิดแขนอีกสองข้างใช่ครับก็คือใช้คนจริงแล้วก็สวมย่าวันทองเข้าไปแล้วใช้ไม้ไผ่ขึ้นเพื่อที่จะให้เสียงเขาดูสูงขึ้นเหมือนเปรตนะครับแล้วซึ่งคนที่จะเชิดได้เนี่ยครับผมต้องเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องมีวุฒิภาวะที่แบบว่าพอสมควร
หุ่นหุ่นเนี้ยมันมีขึ้นจริงๆเกิดขึ้นจริงๆแล้วที่บ้านของคุณครูรัฐท่านนี้ทุกวันนี้หุ่นนี้ยังคงเก็บไว้อยู่ ในตู้กระจก เผื่อท่านไหนมีโอกาสจะอาจจะได้มีการไปลองชุดไปเช่าชุดใดๆก็แล้วแต่ วันหนึ่งครับผมยังอยู่ครับ ครับผม ครับอาจจะได้ไปเห็นหุ่นนี้กับตาตัวเองก็ได้เห็นรูปนี้แล้วน่ากลัวนะไม่ได้ว่า นะแต่น่ากลัวจริงๆน่ากลัวเออผมว่าใครเห็นก็ ครับผม ครับครับ
ถ้าผมข้อมูลผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะเพลงฉุยฉายส่วนมาก การรำฉุยฉายเนี่ยส่วนมากนะ

ครับแต่ฉุยฉายเนี่ยก็คือ
ถ้าแยกออกไปคือมันมีฉุยฉายหลายฉุยฉาย
คือจะขึ้นต้นด้วยฉุยฉายเหมือนกันแต่ว่าเนื้อร้องเนี่ยจะต่างกัน
โอเคเพราะว่าผมจะคุ้นเพลงนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมในงานศพต้องเป็นเพลงฉุยฉาย

นี่คือเรื่องราวของวันทองห้ามทัพ

เล่าทุกครั้งสนุกตื่นเต้นทุกครั้งครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบน้องเบ้นแบบนี้

ทีมงานของเรารอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิม
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่สี่ทุ่มตรง
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง

พวกเราทีมงานสถานีผีดุรวมไปถึงผมแจ๊ควัชลพล
ฝึกใจดีลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณเบน
ครับ ครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode แนะนำได้ทั้งหลอนแบบไทยๆและหลอนในต่างแดน
คลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ